ดูเหตุนี้กันหน่อยอุบัติเหตุรถเก๋งชนกันสามคันกลางถนน
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วย
แต่เรื่องนี้มีการถกมีการเถียงกันว่าคันไหนผิดกันแน่นะครับ
คันแรกคือคันขาวมีคนบอกว่าเขาขับช้า
คันที่สองโอคันเทามีคนว่าเขาผิดเพราะขับเร็วมาก
แต่กลายเป็นว่าคันดำก็ซวยไปด้วย ใช่ฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนที่อำเภอสว่างวีรวงอุบลราชธานีนะฮะ
คนขับรถเก๋งคันสีขาวที่ถูกชนคุณ
ถูกชนท้ายและกระบะมาบี้ข้างอีกเสียชีวิตนะครับ
และให้ชาวเน็ตช่วยดูกันหน่อยว่าคันไหนผิดนะครับ
พร้อมระบุว่าพี่ที่รู้จักขับปาเจโร่สีดำ
โดนรถอีกฝั่งข้ามมาชนแต่ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ
เรื่องนี้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยนะฮะ

บางคนบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดต่อเนื่อง
จากรถที่เฉียวชนกันในเลนนู้น

ทำให้รถที่ขับมาปกติคือคันสีดำเนี่ย

เหตุการณ์เกิดจากรถคันที่ชนท้ายผิด
นี่ฟันไปแล้วนะฮะ บางคนบอกเก๋งขาวคันที่ชนท้ายนั่นแหละเป็นฝ่ายผิด ค่ะ
น่าจะเป็นสีบรอนนะสีบรอนคันที่ชนท้ายเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายผิดนะครับ ค่ะ
ขณะที่บางคนบอกว่าถนนตรงนี้เป็นเส้นทึบห้ามเลี้ยวรถกลับรถ
ดังนั้นเก๋งขาวคันที่ถูกชนเนี่ยซึ่งมีท่าทีเหมือนจะเลี้ยวรถเหมือนจะเลี้ยวขวา
แล้วก็เนี่ยอยู่ตรงอันนี้คุณคล่อมๆเนี่ยเนี่ยคล่อมๆเนี่ย เออ ผิดหรือเปล่า อืม เส้น ค่ะ
บางคนบอกว่าโอ้โหเก๋งคันหลังหมายถึงคันสีบรอนไม่ผิด
เพราะคันขาวหยุดรถโดยไม่มีสาเหตุชะลอรถโดยไม่มีสาเหตุนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากนั้นเจ้าของคลิปเข้ามาตอบนะครับว่าปาเจโร่สีดำโดนข้อหาประมาทร่วมเหมือนกัน
ส่วนคนขับเก๋งที่ไปชนท้ายคันแรกซึ่งเป็นคันสีบรอนเงินเป็นระดับผอเขตการศึกษานะครับ
ตำรวจยกมือไหว้ทั้งโรงพัก อันนี้เจ้าของคลิปเขาเข้ามาให้ข้อมูลนะ ค่ะ
แต่ในทางคดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ทราบข้อสรุปเหมือนกัน นะครับ
เนี่ยเขาบอกช่วยดูหน่อยคันไหนผิดนะฮะ ค่ะ